แบ่งเป็นสี่สายสายละสี่ทีมครับแล้วก็นำทีมที่หนึ่งที่สองของกลุ่มผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมแล้วก็เล่นน็อกเอาท์นะครับ
ถึงรอบชิงชนะเลิศสำหรับทีมเต็งอย่างโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมนะครับ
ที่ใช้นักเตะอาคาเดมี่ของชลบุรี เอฟ ซี อยู่ในสาย เอ ครับจะประเดิมสนามเจอกับโรงเรียนเทศบาลวัดจอมคีรีนาคพรตครับ
ด้านโรงเรียนโพธินิมิตวิทยาคมนะครับตัวเต็งอีกหนึ่งทีมที่ใช้เด็กอาคาเดมี่จากเมืองทองอยู่สายดี
จะไปเดินสนามพบกับเทพศิรินนัดเปิดสนามนะครับ
วันที่สิบเจ็ดธันวาคมที่สนามสุพัชลาศัยนะครับรายการนี้
ชิงทุนการศึกษากว่า หนึ่ง ล้านบาทครับ